คุยกันเรื่องนี้ค่ะกับคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกสปทกันหน่อยนะคะ
เกี่ยวกับการเปิดประชุมเรื่องจัญญบันจริยธรรมของสื่อมวลชนนะคะ
ตอนนี้คุณหญิงพรทิพย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ

ค่ะทางสปทมองบทบาทของคุณสรยุทธ์
เยี่ยมไม่เกินสักยี่สิบคนเนี่ยค่ะ เราไม่ได้มองเรื่องคุณสรยุทธ์
แล้วก็ไม่ได้มองเรื่องสื่อเป็นหลักค่ะ แต่มองเรื่องวิกฤตจริยธรรม
ในประเทศไทยผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ เอ่อ ค่ะ
นั่นก็คือมันมีภาพซ้อนกันอยู่ ก็คือมันเป็นทั้งเรื่องสื่อและเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
สิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีนี้มันต่างจากที่เราพูดทั่วไปนะคะ
ถามว่ามันคืออะไรก็คือทุกคนเห็นว่าคำของศาลหรือปปชเนี่ย
มันชัดว่ามีหลักฐานความจริงที่เกิดขึ้นคืออะไรคือหนึ่ง
ใช้ลิควิดแก้เอกสารสองมีการจ่ายเงินใส่เช็คให้สามมีกระบวนการจ่ายเงินคืน
หมายความว่าตัวบริษัทเนี่ยจ่ายเงินเมื่ออสมททักท้วงว่าคุณเหมือนกับคุณแฮปเอาเวลาไปอะไรประมาณเนี้ย
แบบนี้ค่ะที่สปทมองว่ามันชัดขนาดนี้
แต่มาตรการทางสังคมเนี่ยมันไม่มี ถ้ามาตรฐานทางสังคมไม่มีเนี่ย
เราต้องหาวิธีแก้ก็มันก็เป็นภารกิจของสปทค่ะสปทมีหน้าที่ในเรื่องของการปฏิรูป
กำกับปฏิรูปขับเคลื่อนนะคะ นั่น ก็คือเหตุที่ทำให้เรามองว่า ค่ะ
เราน่าจะระดมหมอเพราะว่ามันมีหัวข้อนี้อยู่ในอย่างน้อยสามเรื่องใหญ่ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ กรรมาธิการวิสามัญชุดเรื่องปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของสื่อค่ะปฏิรูปสื่อ
ซึ่งก็จะมีเรื่องจริยธรรม แล้วเรื่องที่สามก็คือการรณรงค์ในเด็กอะค่ะ
ว่าเยาวชนให้มันมีความตระหนักเรื่องสิ่งที่ถูกต้องยังไง ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เรารวมกันแล้วก็
มีแนวคิดว่าใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไม่ใช่ สี่สิบสี่ พูดผิด
ใช้ในระเบียบของสภาเนี่ยค่ะในการยื่นยติค่ะ
พื่อที่จะได้มีการระดมความคิดเพื่อจะหาทางออก
ซึ่งเป็นกระบวนการในการสร้างอาจจะเป็นมาตรการใหม่
เพราะว่ากฎหมายที่มันเอาเอาไม่ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือไม่ได้จะไปกดดันคุณสรยุทธ์
แต่เป็นจังหวะที่มีกรณีคุณสรยุทธ์เกิดขึ้นพอดีเป็นกรณีศึกษา
เป็นกรณีตัวอย่างก็เลยหยิบยกขึ้นมาคุยกันหรือเปล่าคะ
คุณหญิงคะ เอ่อไม่ไม่ใช่หนึ่งคือไม่ไม่กดดันค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่พอดีค่ะเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราเห็นชัดเลยว่าประชาชนเนี่ยพยายามพยายามแสดงของตัวเองผ่าน
สองคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นเราก็เห็นกศธช.
อย่างไรได้บ้าง ตรงนั้นเนี่ยยังตอบไม่ได้แต่รู้แต่ว่าเช้านี้ค่ะ
ก็หลังจากทำหนังสือยื่นแล้วเนี่ยได้เรียนท่านประธานแล้ว
ท่านประธานก็จะเรียกประชุมเรียกประชุมวิบเพื่อที่จะรู้ว่าจะเอาเข้าวันจันทร์ไหม
ถ้าเอาเข้าวันจันทร์เนี่ยสมาชิกก็จะเป็นคนนำเสนอ
แต่ว่าเท่าที่ได้คุยไว้เนี่ยก็คือมันน่าจะเป็นจังหวะของการมองเรื่องจริยธรรมในทุกหมวด
สมมติจริยธรรมเรื่องการกีฬาก็มีสมมตินะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมองให้กรรมธิการหลักหลักสาม
ชุดชุดแรกก็จะเป็นชุดปราบปรามทุจริตครับ
แต่อีกสองอันเนี่ยไม่ใช่กฎหมายก็คงจะมารวบรวมความคิดเห็นแล้วมาดูว่ากฎหมายมันจะทำอะไรได้ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องแรกก็คือเราไปมองเรื่องนี้ว่ามันเบา
เพราะว่ากรอบของสังคมมันมีกรอบสามเรื่อง
ใช่ไหมคะมันมีวัฒนธรรมพอเราไปเอาวัฒนธรรมปั๊บเราก็เหมือนกับ
ถ้าวัฒนธรรมคนส่วนใหญ่เขาไม่ถือเราก็ไม่ถือ
เราไปมองกฎหมายก็คือว่าถ้าศาลยังไม่ตัดสินจนถึงที่สุด
ก็ไม่ถือว่าผิดหรือไม่ผิดอะไรประมาณนี้
แต่จริงว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเราเป็นเมืองไทยเมืองพุทธ
กรอบของศิลธรรมมันตอบในตัวอยู่แล้วเพราะว่ามันมีการจ่ายเช็ค

อันที่สองค่ะก็คือพอเราเห็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ย
สังคมไทยถูกถูกเขาเรียกถูกจูนให้เป็นสังคมมูลค่า
คือเน้นเงินค่ะ เน้นเงินเน้นผลประโยชน์
เราก็จะเห็นได้ว่าช่องก็ไม่ไม่สามารถที่จะตัดใจจากผลประโยชน์
ที่จะไม่ไม่ให้รายการนี้ออกใช่ไหมคะ
เพราะมันมันชัดมากในเชิงคุณธรรมเนี่ย อันนี้ผลประโยชน์
หรือกรรมการหรือใครก็ได้ทุกคนก็แยกไม่ออก
แต่ว่าบางคนเนี่ยไปแปลไม่ไม่ถูกไปแปลว่าเป็นเรื่องความเมตตา
ไม่ให้โอกาสมันไม่มันคนละเรื่องค่ะเพราะว่าในเรื่องเรื่องของเรื่องตัวเนี้ย
มันเป็นเหมือนพื้นฐานหรือเสาเข็มของสังคม
คือถ้าเสาเข็มว่าเราเห็นประโยชน์ดีกว่าเนี่ย
แล้วก็ที่ผ่านมา เราไม่เคยที่จะใส่ใจว่าปัญหาเหล่านี้แก้ไม่ได้
ก็มัวแต่ไปบอกว่าโกงไม่เป็นไรก็เอาเงินนี้ไปให้คนอื่น
โกงไม่เป็นไรโกงแล้วก็เอาคืนไปแล้ว

ค่ะชัดเจนเดี๋ยวรอผลการประชุมต่อไปนะคะ

คะ ค่ะ ขอบค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดี

สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.